ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนมีคู่จะมีเรื่องขัดแย้ง
ทำให้อารมณ์เสียได้ง่ายมีเกณฑ์จะเกิดปากเสียง

ด้านคนโสดจะมีผู้หยิบยื่นความรักให้
เป็นช่วงเวลาที่สุขสดชื่น
สุขภาพตัวท่านและครอบครัวจะปลอดภัยราบรื่นดี

ที่ทำให้เกิดความกังวลใจห่วงใย
ที่มีขึ้นกับญาติหรือมิตรสหายเท่านั้น
การเงินยังคงอยู่ในสภาพคล่อง

แต่เกณฑ์ของการใช้จ่ายมีโอกาสได้ลาบจากการทำงาน
มีโอกาสจะได้หนี้สินกลับคืนมาบางส่วน
การงานผู้ใหญ่มักจะถามหาเรียกใช้
ทำให้มีงานเข้ามาเป็นระยะบ่อยครั้ง
ส่วนเรื่องการเลื่อนตำแหน่งมักมีข่าวดี

กว่าจะได้รับคำสั่งแต่งตั้ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์